ตอนนี้ยังไม่เห็นถึงความจำเป็นในการที่ต้องไปดีเบตนะ ไม่ใช่กลัวหรือไม่กลัวหรอกเนาะ
อันนี้ต้องดูที่เวทีดีเบตวันนี้มันเป็นยังไงล่ะนะ
ก็โจมตีกันซะส่วนใหญ่สาระถะก็ไม่ค่อยมีอะนะ ก็ผมคงไม่ไปอะตอนนี้
ไม่ว่าใครจะมากระตุ้นไงผมก็ไม่ได้โกรธอะไรนะแล้วก็ไม่ได้กลัวด้วย
ก็ความสำคัญคือวันนี้เราผมทำงานอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เสียเวลาที่
ผมต้องประดิษฐ์ประดอยคำพูดของผมอะไรต่างออกมาให้มัน มันปวดหัวนะนะ
ถ้าอยากทราบวิสัยทัศน์ของผมมา ในฐานะที่ผมจะเป็นนายกต่อไป
ถ้าสมมุติได้เป็นนะผมก็วิสัยทัศน์ของผมมีอยู่แล้วไง
วิสัยทัศน์ก็คือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนภายใต้หลักเศรษฐกิจ
จากทุกท่านให้กำลังใจพวกเราชาวอนาคตใหม่
พวกเราเชื่อว่ามีแต่การทำงานอย่างจริงใจ

หนักใจไหมครับที่จะไปหาอัยการพวกนี้ครับ
ไม่หนักใจครับเพราะเราเชื่อว่าเพราะเราเชื่อว่า
พวกเรานะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
การวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจ
ย่อมเป็นสิทธิ์ของประชาชน

เอาถ้าเอาเลือกพรรคพลังประชารัฐ

สำหรับหน้าที่รับผิดชอบของถามตรงนะคะ

เลือกสวอันนี้ภาษาชาวบ้านนะคะภาษาชาวบ้าน

แต่ให้สัมภาษณ์น้อยมากให้สัมภาษณ์น้อยมากนะคะ
เพราะท่านอาจจะเข้าใจว่าเนื้อหาอย่าเพิ่งให้เยอะ
เพราะว่าเรื่องสวมันเป็นประเด็นในการเมืองมา

ในส่วนของพลเอกประยุทธ์เอง
ตอนนี้ก็ยังเป็นประเด็นวนเดิมอยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานะของท่าน
ที่เป็นหัวหน้าคอสชเป็นนายกนะคะ
อันนี้ในทางกฎหมายเลยนะคะคุณผู้ชมว่าถือว่าเป็นคุณสมบัติต้องห้ามหรือเปล่า

ในขณะที่เรื่องของการดีเบตนายกพูดชัดแล้ว
กรกตให้คำตอบมาแล้วว่าดีเบตได้ไม่มีปัญหา

คำพูดถ้าพูดไปตอนดีเบตอันตราย
และดูท่าทีของนายกแล้วไม่น่าได้เวทีไหนสักเวทีที่เป็นดีเบตนะคะ
แต่เดี๋ยวเรียนเชื่อว่าสื่อยังคงพยายามเราด้วยค่ะ
เราจะพยายามด้วยไม่ดีเบตก็ได้ค่ะ
เหนือจากนี้ค่ะสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้จะมีความสำคัญกับพักที่ถูกจับตาอยู่หลายต่อหลายพักนะคะ
ของอนาคตใหม่ก็เรื่องหนึ่งนะคะว่าตกลงแล้วผิดกฎหมายไหม จำคุกหรือเปล่า
ซึ่งไม่รู้ว่าจะกระตุ้นให้เสียงดิ่งลงไปหรือจะกระตุ้นให้เป็นพลุแตกขึ้นมาอีกรอบ
แต่วันนี้แขกรับเชิญของเราถ้าเอาจริงถ้าเราดูแค่ชื่อพักก่อนนะคะชื่อพักการมาของสองพักนี้
ใหม่ทั้งคู่เพราะว่าพักหนึ่งคือพลังประชารัฐอีกพักหนึ่งคืออนาคตใหม่
แต่ไม่ถึงกับใหม่ซะทีเดียวเพราะว่าพลังประชารัฐเนี่ยถ้าดูจากชื่อแคน
ก็เป็นรัฐมนตรีแล้วก็บางส่วนก็เป็นนักการเมืองจากพรรคอื่นแม้กระทั่งชุดชื่อของบาง
ของบางกลุ่มที่เข้าไปในพลังประชารัฐ
อาจจะตั้งคำถามได้ว่าอ้าวตกลงที่
อยากจะตรวจสอบนักการเมืองชิงช้างนักการเมือง

อีกฝั่งหนึ่งค่ะอนาคตใหม่อันนี้ใหม่จริง
แต่ว่าหัวหน้าพักโดนจนไม่รู้จะปาดเหงื่อด้านไหนก่อนนะคะ
โดยเฉพาะเส้นทางของการเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคม
แล้วก็การเข้ามีส่วนร่วมในการเรียกร้องทางการเมืองหลายต่อหลายครั้ง

แต่อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ประเด็นที่น่าจะมีสีสันมากก็คือ
เรื่องของสวอีกเช่นเดียวกัน
เพราะได้ใครคะได้พลเอกประวิทย์มาค่ะ
โดยที่เราไม่ทราบเลยว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งแล้ว

สองท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการคืนนี้ค่ะ
ท่านแรกเราก็ขอคนป่วยมาร่วมรายการก่อนนะคะ
เพิ่งจะผ่าตัดไปรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐนะคะ
ดรธนกรวังบุญคงชนะเคยมาแล้วนะคะวันนี้มาอีกครั้ง
อีกหนึ่งท่านเคยเห็นแต่เป็นนักศึกษา
ตะโกนโหกเวกโวยวายสู้ทุกเวที
ตอนนี้เข้าสู่สนามและได้ตำแหน่งนี้ค่ะ
ผู้ช่วยเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่รังสิมันต์โรม

กลับขอไป ยังไม่หายดี ยังไม่หาย

ค่ะ ผ่าตัดไหล่

มีส่วนมาจากการไปหา
อาจจะตอนขึ้นปลาใสแล้วก็ชอบชูมือหรือเปล่า

บรรยากาศในพักพลังประชารัฐตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็โอเคนะครับบรรยากาศดีครับ
คือที่ฉันถามเพราะว่าไม่ค่อยเจอคนพลังประชารัฐมาระยะหนึ่งแล้ว
คือก็ช่วงนี้ก็โอเคนะครับ
เพราะว่าที่พักก็คึกคักดีแล้วก็ทางแกนนำของพักก็อยู่ในพักตลอดช่วงนี้นะฮะ
แล้วก็เราก็มี เวทีปลาใสใหญ่เนี่ย อีกประมาณสิบ สิบกว่าเวทีครับ ครับ

ประเทศนะคะเวทีไหนที่น่าจะเป็นเวทีที่แสดงความเป็นพลังประชารัฐได้มากที่สุดไหมคะ
เหมือนกับพูดจาภาษาเดียวกันหรือเราคิดว่าที่นี้เรียกฐานเสียงพลังประชารัฐได้เลยมีไหมคะ
หมายถึงที่ผ่านมาหรือว่า ต่อไป กำลัง จะไป
โอ้ผมว่าหลายหลายจังหวัดนะในอีสานในเหนือเนี่ยเชียงรายพะเยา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

ก็คือว่าเราใช้ในเรื่องของนโยบายเป็นหลัก
นโยบายเข้านโยบายเลยได้ไหม ได้ได้ได้

สั้นนะนโยบายพักหนี้กองทุนหมู่บ้านอย่างนี้นะครับ
โยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเพิ่มจาก สิบสี่จุดห้า ล้านใบเพิ่มไปอีกนะครับ
นโยบายเปลี่ยนสอบประกอบเป็นสอบประกอบสี่จุดศูนย์โอนสิทธิ์ได้
มารดาประชารัฐ และก็นโยบายในเรื่องของพืชผลทางการเกษตร
สิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวชูได้
ในขณะเดียวกันมันบวกกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ซึ่งเป็นคนที่มีผลงานที่ชัดเจน

เพราะฉะนั้นสองส่วนนี้เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ตอบรับ
ทางคุณรังสิมันค่ะจริงในวงการการเมืองเรียกว่าคุณรังสิมันคุณรังสิมันโรมหรือคุณโรมคะ
เรียกผมโรมก็ได้ฮะ ครับสั้นดีฮะ คุณโรม ค่ะ
เมื่อก่อนจะไม่เรียกแบบนี้นะคะเพราะว่าสัมภาษณ์กันตั้งแต่สมัยยังเป็น
ตอนนั้นผมยังอยู่ปีสองเลยฮะยังอยู่ปีสองนะครับ
คุณโรมค่ะอนาคตใหม่เอาจริงเข้าใจว่าตัวเองตอนนี้เป็นเป้าที่ใหญ่ที่สุดทางการเมืองหรือไม่
ขึ้นอยู่ว่าเราพูดว่าเป้าใหญ่ที่สุดในทางการเมืองคืออะไรนะครับ
ผมคิดว่าในในมุมมองผมนะฮะเรา พักอนาคตใหม่เราเข้ามาเพื่อเปลี่ยนการเมืองนะครับ
เราไม่อยากจะเห็นการเมืองแบบเดิมอีกแล้วนะครับ
ดังนั้นในด้านหนึ่งถ้าจะเป็นเป้าที่ใหญ่ ก็อาจจะเป็นเป้าใหญ่ในความหมายว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยจะทำให้การเมืองแบบที่หลายๆคนเข้าใจเนี่ยมันเปลี่ยนไป
และบางคนเนี่ยจะอาจจะตามไม่ทันนะครับกับการเมืองในรูปแบบใหม่นะฮะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นเป้าอยู่ในวันนี้นะฮะ
คิดว่าเป้าอยู่ที่ความเป็นอนาคตใหม่ทั้งพรรคนโยบายที่ชู โดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างจะเปลี่ยนโครงสร้างสังคมเยอะมากเนี่ยนะคะ หรือว่าอยู่ที่ตัวหัวหน้าพรรคที่เป็นสายล่อฟ้าคะ
ผมคิดว่ามันคงอยู่ในหลายๆส่วนนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะครับในการเอาตั้งแต่ต้นการตั้งพรรคขึ้นมานะฮะพรรคอนาคตใหม่เราชูมาโดยตลอดคือเรื่องของคนรุ่นใหม่ นะครับซึ่งเราก็ได้รับตอบรับนะฮะในระดับหนึ่งในช่วงแรกๆนะครับจากคนรุ่นใหม่เยอะนะครับ อันที่สองนะครับ พรรคอนาคตใหม่ไม่ได้มีแค่หัวหน้าพรรคคือคุณธนา ค่ะ

คืออย่างนี้ครับเวลาเราพูดคนรุ่นใหม่อันนี้ผมก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะครับผมอยากให้เข้าใจตรงกันว่าเวลาพูดถึงคนรุ่นใหม่เนี่ยคนจำนวนไม่น้อยชอบนึกถึงคนอายุน้อยๆนะครับซึ่งในด้านหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องจริง ค่ะค่ะ
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเราก็ยืนยันว่าเวลาเราพูดถึงคนรุ่นใหม่นะครับเรากำลังพูดถึงความคิดใหม่ๆไอเดียใหม่ๆการสร้างการเมืองแบบใหม่
ไม่เกี่ยวกับวัย ในมิติหนึ่งไม่เกี่ยวกับวัย
ถูกต้องครับถูกต้องครับดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับผมคิดว่าลึกๆแล้วคนไทยเราต้องการเห็นการเมืองเปลี่ยนแปลงนะครับและผมคิดว่าการสร้างการเมืองแบบคนรุ่นใหม่แบบคนใหม่นะครับมันกำลังตอบสนองต่อความต้องการลึกๆของคนไทยได้
กัน นะครับ ครับ ค่ะ นี่ฉันก้ำกึ่งมากเลยสองพรรคนี้เนี่ยนะคะคือพรรคพลังประชารัฐจะว่าใหม่ไม่เชิงเพราะว่ามีสสจำนวนไม่น้อย ผู้รับสมัครเนี่ยนะคะจำนวนไม่น้อยที่ก็เป็นเจ้าของเก้าอี้เดิมอยู่แล้ว นะคะในขณะที่พรรคอนาคตใหม่ เรียก คือกำลังจะบอกว่าใหม่ใหม่จริงๆใช่แต่ประเด็นคั่งค้างโดยเฉพาะกับตัวครับ ครับผมใหม่ จริงๆ ครับ ครับ หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค
บานเลย ยังยังเป็นปัญหาอยู่ในการหาเสียงไหมคะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยนะคะฐานเสียงของพลังประชารัฐกับฐานเสียงของอนาคตใหม่เนี่ย
อาจอาจจะเรียกได้แบบเร็วๆนะคะหยาบๆเลยก็คือว่าเหมือนแทบจะคนละกลุ่ม
และเป็นกลุ่มที่แทบจะมองหลายอย่างเห็นได้ชัดว่าไม่เหมือนกันเลย
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นคนละกลุ่มหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเอาเข้าจริงเวลาคนที่เข้าคูหาไปเราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมครับว่าเขาจะกาอะไร
ไอ้ที่ว่ารับปากรับปากเดี๋ยวจะโหวตให้ทั้งบ้านนะฮะถึงเวลาเขาจริงๆเนี่ยโหวตให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม คิดว่า เราต้องมองการเมืองแบบใหม่นะครับผมคิดว่าการเมืองในตลอดระยะเวลาที่เราไม่มีการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปการเลือกตั้งที่ เกิดผลจริงๆนะครับ อืม ค่ะ
สำเร็จจริงเนี่ยมันก็ต้องปีห้าสี่นะฮะนับวันนั้นเนี่ยผมอายุสิบแปดนะฮะ

คือผมกำลังจะบอกว่าทุกอย่างเปลี่ยนใช่ไหมครับ
จากวันนั้นผมอายุ สิบแปด จนวันนี้ผมอายุ ยี่สิบหก นะครับ

ดังนั้นผมคิดว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วเรา
เราไม่มีทางที่จะคำนวณการเมืองนะฮะ
ดีดลูกคิดทางการเมืองในแบบเดิมได้หรือเปล่า
ดังนั้นผมคิดว่าถามว่าฐานเสียงคนละฐานไหมนะฮะ

หมู่บ้านที่เราไปก็จะเป็นหมู่บ้านเดียวกับที่พลังประชารัฐไปก็ได้

ทางดรธนกรค่ะทางพลังประชารัฐเนี่ย
เอาอย่างนี้นะคะพูดด้วยความเข้าใจเป็นอย่างยิ่ง
คือไม่ต้องนับเฉพาะเวทีที่ไทยรัฐจัดนะคะ

มันมีความยากลำบากของความเป็นพลังประชารัฐเหมือนกัน
ในการไปเพราะว่าประเด็นที่พักการเมือง
ซึ่งดิฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้นัดกันมาหรอก
โดยเฉพาะประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยไม่น่าจะนัดกันมาเนี่ยนะคะ
คือประเด็นมันถูกรวบไปกองที่พลังประชารัฐ

จะเรียกว่าแก้ข้อมูลแก้ข้อ
เท็จจริงหรือว่าอธิบายกับฐานเสียงที่เป็นของเราอยู่แล้วยังไงคะ
คือจริงแล้วเนี่ยการไปดีเบตหรือออกรายการต่างเนี่ย
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทางการเมืองนะครับ
แต่ว่า พลังประชารัฐเองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
เราจะเน้นการลงพื้นที่พบปากกับพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ
รายการทีวีเราก็ออกบ้างนะครับแต่ว่าคือวันนี้เนี่ย
ผมสังเกตดูรายการทีวีต่างที่ไปดีเบตกันเนี่ย
มันไม่ได้สร้างสรรค์เลยบางรายการเนี่ยนะครับ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยตัวแทนที่ไปเองเนี่ย
มันก็ใช้วาธกรรมหรือว่าตอบโต้กันไปมาเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงแล้วความเป็นคนรุ่นใหม่มันมีทุกพักนะฮะ
ผมอยากเห็นการเมืองที่ที่นำเสนอนโยบายต่อพี่น้องประชาชน
แล้วให้พี่น้องประชาชนเขาเลือกว่าพักนี้นโยบายดีเขาได้ประโยชน์
ตอบโจทย์สังคมได้แต่ส่วนใหญ่วันนี้ก่อนเลือกตั้งทุกคนก็
ก็จะบอกว่าต้องไม่ใช้วาธกรรมนะต้องไม่ตอบโต้ไม่โจมตีใส่ร้ายกันนะ
ผมเห็นขึ้นเวทีทุกเวทีทุกพักเลยเป็นเหมือนกันหมด
คุณจอมขวัญไปไปย้อนดูได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
มันน่าจะเป็นเวทีที่มันสร้างสรรค์ก็คือว่าทุกพักไปเนี่ย
ท่านก็นำเสนอนโยบายของท่านให้กับพี่น้องประชาชนได้พินาเลือก
ไม่ใช่ไปปั๊บก็ต้องตอบโต้คนนี้ตอบโต้อีกฝั่งเนี่ย
ผมว่ามันไม่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ
เอ่อเดี๋ยวฉันตัดคำตอบของดรธนกรไว้ทางนี้เดี๋ยวฉันถามเอง
อนาคตใหม่เป็นเป็นพักหนึ่งที่ที่ฉันถามว่า
ทำไมชูแต่ประเด็นโครงสร้างสังคม
คือเหมือนพยายามจะบอกว่าคือปัญหามันอยู่ที่อะไร
เป็นหลักอันนี้เข้าใจแต่ว่าการใช้เรื่องนี้เป็นทงนำเนี่ยนะคะ
มันมีเป้ามันมีเป้าไปที่พลังประชารัฐเหมือนกันนะ
คืออย่างนี้ครับคือจริงเนี่ย
เป้าของเราในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเนี่ย
อันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนใช่ไหมครับว่า
ว่าพรรคอนาคตใหม่เราต้องการแก้ปัญหาโครงสร้างทางการเมืองจริงๆนะครับ
เราสิ่งหนึ่งที่เราพยายามชูถ้าเราฟังกันให้ดีให้ชัดเจนนะครับ
เราจะพบว่าสิ่งที่พักอนาคตใหม่พยายามทำ
พยายามนำเสนอต่อสังคมคือเราไม่ต้องการกลับไปแบบเดิมอีกแล้ว
ถามว่าเมื่อเราไม่ต้องการกลับไปแบบเดิมอีกแล้วเนี่ย
เราก็จำเป็นต้องพูดกับพี่น้องประชาชนให้ชัดว่า
อะไรคือปัญหาที่อาจจะทำให้การเมืองเนี่ยไปเป็นแบบเดิม

ก่อนณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
การเมืองไทยมีปัญหาจริงนะครับ
คำถามก็คือว่าถ้าเราไม่อยากจะกลับไปอยู่จุดนั้น
แล้วเราอยากเห็นประเทศไทยเดินหน้าจริงเนี่ย

ซึ่งอนาคตใหม่เราก็พยายามชี้แจงมาโดยตลอดว่า
เราต้องแก้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่ากันไปนะครับ

เราพูดปัญหาโครงสร้างแล้วมันอาจจะถูกทำให้เข้าใจว่า
ไปเกี่ยวข้องหรือไปโจมตีกับพรรคพลังประชารัฐนะครับ
เพราะว่าที่เราพูดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
เป็นเรื่องหลักการเป็นเรื่องโครงสร้างปัญหา

แล้วทำให้คนเข้าใจว่าเราไปโจมตีพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ก็เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย

แน่นอนว่านี่คือส่วนหนึ่งของปัญหาทางการเมืองนะ

รวมถึงแม้กระทั่งชื่อพักเองนะครับ

ก็ไปพ้องกับนโยบายของรัฐ

ในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่
เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของการเลือกตั้งนะครับ

ให้กับพี่น้องประชาชนผ่านโครงการ

หรือหรือบัตรสวัสดิการของบัตรสวัสดิการแห่ง
รัฐนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าบัตรคนจนนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยอาจจะเกิดความเข้าใจผิดนะครับ
ว่าเอ๊ะตกลงแล้วพรรคพลังประชารัฐ
มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรหรือเปล่านะครับ

รัฐบาลนะฮะของคุณประยุทธ์นะครับ

ก็เป็นคนที่มาจากรัฐบาล

นะครับดังนั้นผมคิดว่าเวลาเราพูดถึงปัญหาโครงสร้าง

แม้กระทั่งอีกหลายคนอาจจะเข้าใจว่า

จริงพูดกันโดยตามตรงนะ

เราไม่เราไม่ได้ต้องการโจมตีพรรคพลังประชารัฐอยู่แล้วนะครับ
เราต้องการที่จะจัดการปัญหาโครงสร้าง

ไปดันไปเกี่ยวพันกับพักพลังประชารัฐ
มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ช่วยได้ไม่ได้

จริงพักใหญ่เดิมอย่างเช่นประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยก็พูด

อันนี้เรียกว่าวาธกรรมป่ะคะ?

ในอดีตที่ผ่านมาขออนุญาตที่พาดพิงตรงนี้
ก็คือว่าวันนี้อย่างนโยบายของรัฐบาลเนี่ยอย่างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
มันทำมาก่อนนะฮะเราลองไปย้อนได้เลยนะครับ
มันทำมาก่อนอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
แล้วอย่างวันนี้เราเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นบัญชีนายกของพักเนี่ย
พรรคเรามองว่าพลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ย
มีคุณสมบัติที่จะบริหารประเทศต่อไปนะครับ
คือวันนี้เนี่ยคือถ้าเราย้อนไปเนี่ย
ถามว่าท่านเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้ชอบรัฐประหารนะครับ
แต่ว่าวันนั้นมันมีความจำเป็นที่ท่านต้องเข้ามา
ถามว่าถ้าวันนั้นท่านไม่เข้ามาเนี่ย
เกิดจราจนกลางเมืองฆ่ากันตายเยอะแยะ

ผมถามว่ามันคุ้มไหม
เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมมองว่าท่านก็เสียสละเข้ามานะครับ

วันนี้เรามองแล้วว่าท่านเข้ามาเนี่ยบ้านเมืองมันสงบ

นักท่องเที่ยว สองจุดเจ็ด ล้านคน สามสิบเจ็ด ล้านคน
เงินเข้าประเทศเยอะแยะเลย สามสิบเจ็ด สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย
เราจะกลับไปสู่ความขัดแย้งอีกไหม
เราจะกลับไปสู่การเผาสารกลางเผาบ้านเผาเมืองอีกไหม

ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณจอมขวัญก็เห็นนะครับ
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยสารยุติธรรมได้ตัดสินแล้ว
จำคุกตลอดชีวิตผมก็ไปเจอมาแล้ว
ผมเจอคนเสื้อแดงบางคนเนี่ย
สมัยผมอยู่สามมิตรเนี่ยเขาลำบากนะฮะ
ติดคุกติดคุกตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ย
ในสถานการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่า
มันไม่มีใครเหมาะเท่าพลเอกประยุทธ์นะครับ
แล้วถามว่าวันนี้เนี่ยผมมีเหตุผลสองสามข้อนะครับ
ที่ว่าทำไมพลังประชารัฐเลือกพลเอกประยุทธ์
หนึ่งท่านมีผลงานที่ชัดเจน
สอง ในทางการเมืองนะครับผมพูดในทางการเมืองนะ

แต่เป็นโต้แย้งในลักษณะที่มีเหตุผลกับกลุ่มต่างนะครับ
สาม ท่านมีความซื่อสัตว์เป็นที่ประจักษ์
สี่เป็นอดีตนายทหารเป็นลุงตู่ที่รักพี่น้องประชาชน

ผมไม่ใช่บอกว่าอนาคตใหม่เป็นพักการเมืองที่ไม่ดี
อย่างคุณโรมนี่ผมชอบผมก็ชื่นชมท่าน
ตั้งแต่ท่านเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ค่ะ
เราจะย้อนกลับไปสู่ความขัดแย้งอีกไหมล่ะผมไม่เชื่อว่าถ้าวันนี้เนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งประชาธิปัตย์ เพื่อไทย เป็นคู่ขัดแย้งกันมาโดยตลอดนะครับ
แต่พลังประชารัฐเราอยู่ตรงกลางไงเราจะก้าวข้ามความขัดแย้ง
นำพาประเทศเดินไปข้างหน้าให้ได้ แค่นี้เองนะครับ อืม
คือเอาจริงมันก็มีบางมุมที่คนที่รักพลเอกประยุทธ์
ผมได้ยินมาหลายเวทีฮะเรื่องนี้นะครับ
คือคือผมตอบอย่างนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับพูดถึงความขัดแย้ง
เอาแบบถามแบบวินยูชนพึงรู้ได้เลยนะฮะ
รู้สึกว่าความขัดแย้งเนี่ย มันมันสิ้นสุดลงไหมฮะ
นับตั้งแต่คุณประยุทธ์เข้ามานะฮะหรือจริงๆแล้วความขัดแย้งนี่มันเพิ่มขึ้นนะครับ
อันที่สองนะฮะสมมุติสมมุตินะฮะเรายืนยันตามข้อเท็จจริงทางตามที่คุณธนากรเนี่ย
พูดมาก็ได้ว่ามันมีความขัดแย้งณเวลานั้นนะฮะมีความจำเป็นต้องรัฐประหารนะฮะ
ประเทศไทยกำลังเข้าสู่วิกฤตงั้นผมถามคำถามเดียว
มีความจำเป็นอะไรที่คุณประยุทธ์จะต้องอยู่ถึงเกือบเกือบห้าปีขนาดนี้นะฮะ ถ้าเรากลับไปวันเหตุการณ์นะฮะ รัฐประหารปุ๊บภายในหนึ่งไม่เกินหนึ่งเดือนนะฮะผู้ชุมนุมทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสื้อแดงฝั่งกปปสเข้ากลับบ้านแล้วฮะ ถามว่ามีความจำเป็นอะไรนะครับ
ที่คุณประยุทธ์จะต้องอยู่ถึงห้าปีขนาดนี้
แล้วมีความจำเป็นอะไรอีกนะครับที่คุณประยุทธ์นะฮะจะต้องพยายามสร้างรัฐธรรมนูญนะฮะ
โดยให้ตัวเองเข้าไปเกี่ยวพันธุ์ในการแต่งตั้งสว
ซึ่งในด้านหนึ่งคุณประยุทธ์นะฮะก็จะเป็นผู้สมัครด้วยนะฮะ
ถามว่าแบบนี้มันเป็นผลประโยชน์ได้เสียอีกหรือเปล่านะครับ
ผมคิดว่าถ้าเราเรากลับมาที่ตักกะนะครับเราจะพบว่ามันไม่มีความจำเป็นแบบนั้นเลย
ดังนั้นผมคิดว่า เวลาบอกว่า คุณประยุทธ์เข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศ
แก้ไขสถานการณ์นะครับแต่ด้านหนึ่งเนี่ยเราต้องพูดให้ครบ
แล้วคุณประยุทธ์มีความจำเป็นอะไรต้องอยู่นานขนาดนั้น

คุณประยุทธ์ต้องอยู่นานอีกกี่ปีฮะ
วิกฤตการณ์ของประเทศชาติมันถึงจะสิ้นสุด

ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องสัมผัสไม่ต้องเชื่อผมก็ได้
คุณไปเปิดหน้า Facebook ฮะดูดูคอมเมนต์ไทยรัฐก็ได้ฮะเราจะ
เลยว่าเราจะพบเลยว่าความขัดแย้งไม่ได้บางเบาลงเลยนะครับ
สิ่งที่ผมกำลังจะเรียนกับทุกท่านเลยก็คือว่า
เราใช้วิธีแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ
เราบอกว่าคุณประยุทธ์เข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศ

ดังนั้นเนี่ยเราจึงตั้งพักอนาคตใหม่ขึ้นมาไงฮะ
เราบอกว่าเรานี่แหละที่ไม่เป็นคู่ขัดแย้งจริง
เราไม่ได้เอาใครไปขังเราไม่ได้เอาใครไปจับคุก
เราไม่ได้ดำเนินคดีใครในสารทหารนะฮะ
ถ้าเรามีโอกาสเป็นรัฐบาลเราจะแก้ไข
แล้วเราเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันจะแก้ได้
ด้วยการแก้ปัญหาด้วยการลงมือทำไม่ใช่
การใช้คำพูดเป็นวัฒกรรมบอกว่าจัดการความขัดแย้งจัดการความขัดแย้ง
ประเทศไทยเดินหน้าไม่ได้ครับถ้าปัญหาเหล่านี้ไม่ถูกแก้
มันมีอยู่หนึ่งประเด็นนะคะที่ต้องกลับมาตั้งโจทย์
ที่ตัวคุณธนกรไม่แพ้กันกับ ขออภัยค่ะ
คุณธนทรไม่แพ้กันกับตอนที่โจทย์ไปหาที่พลเอกประยุทธ์
คือว่าเอาจริงถ้าชูคุณธนทรขึ้นมาเป็นนายก
คุณธนทรมีประเด็นที่ถูกโจมตีได้ไม่น้อยไปกว่าพลเอกประยุทธ์
ทั้งที่พลเอกประยุทธ์อยู่มาเกือบห้าปี
และคุณธนทรยังไม่ขึ้นเก้าอี้ใดเลยนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเริ่มที่อนาคตใหม่ค่ะ
เอาเฉพาะตัวคุณรังสิมันโรมนะคะคุณผู้ชมจะเห็นบทบาทตอนสมัยที่ยังศึกษาอยู่
ก็จะเห็นว่าไปทุกที่โดนจับทุกที่จำได้ใช่ไหมคะ

ไปนอนเล่นนะครับอยู่ยี่สิบสี่วันนะฮะครั้งละสิบสองวันรวมกันยี่สิบสี่วันฮะ
ทำอะไรมาบ้างนะคะ เหตุการณ์ไหนบ้างนะคะ
ครั้งแรกนะครับก็คือตอนนั้นนะครับก็ต้านรัฐประหารเนี่ยแหละฮะ
ต้านรัฐประหารนะครับแล้วก็ โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ
เป็นเหมือนกับว่าเราปลุกระดมนะฮะให้ประชาชนต่อต้าน รัฐบาลนะครับ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือกรณีประชามติ นะครับ ค่ะ
ก็คือตอนนั้นไปลงรณรงค์แจกใบปลิวนะฮะที่ตลาดบางพลีนะครับ
ศาลทหารนะฮะก็ตัดไม่ตัดสินสั่งฝากขังนะครับสิบสองวันนะฮะสองครั้ง
แต่ว่าคดีรวมๆกันตอนนี้มีผมมีแปดคดีแต่ตอนนี้หายไปแล้วสองคดีนะฮะ โทษสูงสุดถ้าศาลตัดสินเช่นนั้นนะครับ ค่ะ
ก็อยู่ที่ สี่สิบ ปี อายุมากกว่าน่าจะอยู่นานกว่าคุณจอมขวัญไหมฮะ

คือที่ถามเส้นทางของคุณรังสิมันโรมไม่ใช่อะไร
เพราะว่าคุณธนากรเอ้าจำผิดจำถูกและธนทรกับธนกร
คุณธนทรหัวหน้าพักเนี่ยนะคะก็โดนเรื่องนี้เหมือนกัน ครับ
ว่าไปที่ไหนชุมนุมกับใครเข้าข้างใครอยู่ฝ่ายไหนมาบ้าง
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป้าหนึ่งที่โดนไม่แพ้พลเอกประยุทธ์นะคะ
พักเตรียมไว้ไหมว่าคุณธนทรไม่รู้ยังไงหลังจากนี้แล้ว โดนว่า
โดนเหมือนกับคุณประยุทธ์เนี่ยผมว่าอาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมกับคุณธนาธรเท่าไหร่นะครับ
อย่างแรกเลยคุณธนทรเขาไม่ได้มีอำนาจแบบเดียวที่คุณประยุทธ์มีนะครับ
คุณธนาธรไม่เคยเอาใครไปฝากขัง คือผมคิดว่ามาตรฐานหรือเส้นวัดเนี่ย
ในการวัดว่าเหมือนกันหรือต่างกันเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะฮะ
เราเอามาตรฐานในการวัดว่าคุณประยุทธ์เนี่ยมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
มาใช้กับคุณธนทรได้หรือฮะทั้งที่คุณธนทรไม่เคยเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่เคยเอาใครไปฝากขัง ไม่เคยไปใช้อำนาจในลักษณะที่ไปโยกย้ายใครเลยนะฮะผมว่ามันมันคนละอย่างกันนะครับ และคนที่วิพากษ์วิจารณ์นะฮะคุณธนาธรนะฮะก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับบางครั้งเราก็รู้บ้างว่าเป็นใครนะฮะบางครั้งเราก็ไม่รู้นะฮะที่รู้ก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหน่อยนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าก็เราก็พยายามอธิบายกับสังคมนะว่าจริงเท็จเป็นอย่างไรนะครับ
แต่กรณีของคุณประยุทธ์นะฮะเรามีหลักฐานตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ
จากทั่วโลกนะครับ ซึ่งเขาก็ออกมานะฮะเปิดรายงานนะฮะ
มีคำอธิบายหลายอย่างว่าในยุคสมัยของคุณประยุทธ์เนี่ยมีคนถูกจับกี่คนนะฮะ
มีคนที่เขาอยากจะแสดงออกนะฮะแล้วเขาแสดงออกไม่ได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ
ดังนั้นผมคิดว่าเส้นวัดในการเปรียบเทียบว่าเหมือนกันเนี่ยอาจจะใช้กับคุณธนาธรไม่ได้นะครับแล้วผม
แต่ก็ถือว่าตกเป็นเป้าของพักเหมือนกันถูกไหมคะ?
ผมคิดว่าการที่เราตกเป็นเป้าตกเป็นเป้าตรงนี้นะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับทุกๆคนนะฮะเวลาเราเข้าสู่โหมดพรรคการเมืองเนี่ยเราก็มีกองเชียร์มี มีเรียก ว่า บางคนใช่ครับ มี กองเชียร์กองแช่ง
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วผมคิดว่าด้วยด้วยกระแสนะครับของพรรคอนาคตใหม่ในเวลานี้นะฮะมันก็ไม่แปลกนะครับที่ที่เราจะโดนในลักษณะนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเรามองให้บวกนะฮะ มันไม่ใช่ใช้คำว่าอธิบายว่าเป็นการเมืองสร้างสรรค์ไม่สร้างสรรค์แต่ถ้าเรามองให้บวกนะผมคิดว่านี่เป็นมันก็เป็นสีสันนะครับแล้วในด้านหนึ่งนะ
ทำให้ประชาชนเนี่ยเขามาเรียนรู้ว่า สุดท้ายเนี่ยเขาควรเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรนะครับ ซึ่ง เป็นก็เป็นการฝึกฝึกพลเมืองประชาธิปไตยนะฮะ อ่า ค่ะดรธนกรค่ะครับ
คือผมย้อนไปนิดหนึ่งที่ที่คุณโรมบอกว่าทำไมพลเอกประยุทธ์อยู่ถึง สี่ห้า ปีนะครับ
ถ้าเรามองย้อนไปเนี่ยความขัดแย้งมันฝังลากลึกมาก
ถอยหลังเป็นสิบปีเนี่ยมันไปไม่ได้เลย
การปฏิวัติต่างเนี่ยปฏิวัติเสร็จปั๊บเนี่ยคืนอำนาจเลยเนี่ยนะ
ก็ขัดแย้งอีกก็มีการเผาบ้านเผาเมืองอีกนะฮะ
วันนี้เนี่ยในช่วงปีแรกท่านเข้ามาเนี่ยท่านทำเรื่องความมั่นคงความสงบนะฮะ
ช่วงปีที่สองทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานรถไฟฟ้าความเร็วสูง
ช่วงปลายท่านก็ทำในเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ทำในเรื่องของฐานรากของประเทศ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาไงฮะ
มันไม่ใช่ว่าถ้าเรามองย้อนไปเนี่ย
ปีห้าสามเลือกตั้งใหม่อยู่มาปั๊บปีห้าเจ็ดก็เลือกคือมัน ปัญหามันไม่สิ้นสุดเนี่ยฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถามว่าเมืองไทยเนี่ยมันถึงเวลาสงบหรือยัง
ผมถามว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย มันความขัดแย้งมันฝังลึกอย่างนี้ได้ยังไงผมยังไม่ทราบเลย
วันนี้มันมันถึงท่านถึงต้องแก้ปัญหาเยอะนะฮะ
เรียนขอบวกเข้าไปนิดนึงค่ะกรณีที่ข่าวออกมาว่าเป็นพลเอกประวิตรนะคะที่นั่งประธานสรรหาสว ครับ ครับ
อันนี้มันยิ่งมันเอางี้ถ้าคนที่เชียร์จะไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าถ้าดูจากเวทีของหลายๆสื่อนะคะ
เรื่องสวมันเป็นเป้าโจมตีอยู่แล้วที่โดนที่พลังประชารัฐนะคะ
ทีนี้พอเพิ่มพลเอกประวิทย์เข้าไปแล้วตั้งโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
แล้วไปทำเรื่องสวซึ่งถูกวิภาควิจารณ์อยู่แล้วอันนี้จะเหนื่อยไหมหลังจากนี้
คือตรงนี้จริงเรื่องเรื่องสวเนี่ยทางทางพักก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะครับ
แต่ว่าถ้าเรามองย้อนไปเนี่ยสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมันมาเป็นกลไกตามรัฐธรรมนูลถูกไหมครับ
แล้วก็เป็นประเด็นคำถามพ่วงที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นชอบถึง สิบหก ล้านเสียง นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นกลไกที่พี่น้องประชาชนอย่างนี้คุณจอมขวัญว่ามันเป็นประชาธิปไตยไหม
ในเมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยสิบหกล้านเสียงเห็นชอบอย่างนี้ใช่ประชาธิปไตยไหมอย่างนี้
ถามผิดคนต้องถามท่านนี้เพราะว่าโดนจับตอนประชามติ ครับ
นั่นแหละฮะ คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านนี้จบก่อนให้ท่านนี้จบก่อนแป๊บเดียว ผมถึงบอกไงว่า
วันนี้เนี่ย บางพักเนี่ยบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรก็ตามก็เป็นเป็นเรื่องของของพรรคท่านนะครับ
แต่ผมมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย พี่น้องประชาชน สิบหกจุดเจ็ด ล้านเสียง มีมติเห็นชอบมาเนี่ย
ผมถามว่าคุณจะแก้เนี่ยคุณเคยถามพี่น้องประชาชน สิบหกจุดเจ็ด ล้านเสียงหรือเปล่า

ปีใช่ไหมครับแปดปีนะฮะ
คุณประยุทธ์อยู่ในอำนาจมาเกือบจะห้าปีแล้วนะฮะ

คุณวรยุทธ์ต้องการเวลาอีกเท่าไหร่ครับถึงจะแก้ปัญหาเหล่านี้เสร็จ
แล้วเราเราลองดูสภาพบ้านเมืองในปัจจุบันนะฮะ
โอเคโต้แย้งกันได้นะฮะข้อมูลพวกนี้โต้แย้งกันได้นะครับ
แต่แน่นอนข้อยืนยันในเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูกจับกลุ่มโดนกักขังโดนดำเนินคดี
ด้วยข้อหาที่ล้วนเกี่ยวพันกับอำนาจการใช้อำนาจของคุณประยุทธ์เนี่ย
ถามว่าสิ่งเหล่านี้เราจะบอกว่านี่ไม่ใช่ความขัดแย้งเหรอฮะ
ดังนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งนะฮะผมกล้าที่จะยืนยันว่า
คุณประยุทธ์นะฮะได้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งในเมืองไทยไปแล้ว
นะครับ แต่พลังประชารัฐบอกว่าไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
ผมกำลังพูดถึงคุณประยุทธ์เป็นซึ่งตอน

คือณวันนี้นะฮะถ้าเราอธิบายว่า

นี่คือเป็นเป็นประวัติศาสตร์ของความขัดแย้งนะฮะ
เราต้องนับประวัติศาสตร์ของคุณประยุทธ์เข้ามาแน่นอนนะฮะ
ตัวเลขสถิติต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ล้วนเกี่ยวพันนะฮะกับยุคสมัยของคุณประยุทธ์ทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นกรณีอุทยานราชพักษ์นะฮะ
ที่มีประชาชนเขาจำนวนหนึ่งเขาอยากไปตรวจสอบ

หรือแม้กระทั่งพูดถึงการลงประชามตินะครับบอกว่า
บอกว่าคำถามข้อที่สองที่ถามนะครับ
ให้สวไปเลือกนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่

ถ้าเราเรียกว่านี่คือกระบวนการประชาธิปไตย
แล้วการไปจับกลุ่มคนที่พยายามลนลงเนี่ย
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นกรณีของผมนะฮะ
และยังมีคดีจนถึงทุกวันนี้ผมยังมีคดีอยู่นะฮะ
ถามว่านี่เราเรียกว่ากระบวนการประชาธิปไตยใช่ไหมนะครับ

ภายใต้ในการรณรงค์ช่วงรัฐธรรมนูญนะฮะ
เรามีการใช้งบประมาณนะฮะผ่านกอรมนนะฮะ
เพื่อลนลงให้คนรับร่างรัฐมนุนด้วยซ้ำไปนะครับ
เราจะเรียกกระบวนการแบบนี้ว่าเป็นกระบวนการประชาธิปไตย
ได้รับการยอมรับจากประชาชนอย่างนั้นหรือนะครับ
ผมคิดว่าถ้าเราคิดแบบนี้เป็นวิธีคิดที่ผิดนะครับ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมนะฮะพรรคอนาคตใหม่
และจริงอีกหลายพักเราถึงพยายามที่จะรณรงค์นะฮะ
แล้วพยายามออกนโยบายว่าถ้าเรามีอำนาจเข้าไปในสภานะฮะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเริ่มที่ดรธนกรให้แย้งก่อนเป็นท่านแรก
พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
มาแล้วให้ดรธนกรโต้แย้งก่อนเลยค่ะ คือ
คือที่ผมอยากจะพูดที่คุณโรมพูดเรื่องประชามติเนี่ยนะ
ผมมองว่ากระบวนการในการทำประชามติเนี่ยมันก็เปิดเผยนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เสียงพี่น้องประชาชน สิบหกจุดเจ็ด

คือการแก้ไม่เป็นไรผมผมรับได้ท่านจะแก้รับนูลแก้อะไรก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ
แต่ผมเชื่อว่าในกระบวนการประชาธิปไตยแล้วเนี่ย

แต่ว่าเราคำนึงเสียงข้างน้อยด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการทำประชามติ
รับร่างรัฐมนูลฉบับนี้เนี่ย
ผมก็ยังเชื่อว่ามันทำมาถูกต้องแล้วก็เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย
เอาอย่างนี้ดิฉันขอพูดหนึ่งประเด็น
ซึ่งเมื่อวานนี้อาจารย์เจตธนวนิกนะคะ

จะมีอยู่สองทางหลักจริงมันเป็นข่าวเมาส์แบบเป็นกระแสหลักไปแล้ว
คือลักษณะของผลการเลือกตั้งที่ออกมาถ้าเราผ่าน ยี่สิบสี่ มีนาคมไปได้คือ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้เป็นนายกแน่
แต่อาจจะเป็นเสียงข้างน้อยนะคะ
แล้วก็มันก็มีข่าวว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการโหวตให้ประชาธิปัตย์ก็คือ
หัวหน้าพักเนี่ยคุณอภิษฎเนี่ยไปเป็นประธานสภาคืออันนี้คือข่าวเมาส์จนกลายเป็นกระแสหลัก

ในขณะที่อีกแบบหนึ่งคืออาจจะเป็นอีกแบบนึงเลยอาจารย์ศิโรธก็บอก
ซึ่งอาจารย์เจตแกก็เห็นด้วยนะคะว่าอาจจะเป็นประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยมาอยู่ฝ่ายค้านฝ่ายเดียวกัน
ไม่ได้ร่วมกันนะฝ่ายค้านเหมือนกันซึ่งอันนี้เริ่มจากดรธนกรก่อนเลยค่ะ ครับ
คิดไว้บ้างไหมประเมินไว้บ้างไหมเพราะว่าทุกพักเชื่อว่าคงประเมินกันหมดแล้วว่าคาดว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหน
คือผมเชื่อว่าสิ่งที่วันนี้ที่เราลงพื้นที่นะครับแล้วก็ตัวผู้สมัครเองแล้วก็นโยบายของพรรคเนี่ย
ผมเชื่อว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยนโยบายของเรามันจับต้องได้
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะให้โอกาสพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งเมื่อเราได้เสียงพอสมควรเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
และที่ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะไปใช้สวสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะฮะคือตรงนั้นมันเป็นกลไกตามรัฐธรรมนูญ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณจอมขวัญก็ไปดูเลยว่า เสียงในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
คนที่จะเป็นรัฐบาลต้องรวมไม่ได้เสียงข้างมากอยู่แล้วเกินสองร้อยห้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าไม่เกินเนี่ยวันแรกก็วันเดียวก็อยู่ไม่ได้แล้วครับร่างงบประมาณไม่ผ่านก็ก็ลำบากแล้วครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเสียงสนับสนุนเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามกลไกของรัฐมนูล
นี่ขอขยายความนิดนึงคือตอนแรกที่เราเริ่มมีการพูดถึงการเมืองหลังจากหาเสียงเนี่ยนะคะ ครับ
คือมักจะมองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้เป็นนายกโดยรวมเสียงสวสองร้อยห้าสิบเข้ามา
แต่มันถูกแก้ให้ชัดเจนขึ้นในแต่ละเวทีโดยทางพลังประชารัฐเองที่บอกว่า สุดท้ายแล้วพลังประชารัฐถ้าจะเป็นรัฐบาล
เชื่อว่ายังไงจากห้าร้อยต้องได้เกินครึ่งอาจจะรวมกับพรรคอื่นๆขนาดกลางขนาดเล็กก็แล้วแต่กี่พรรคไม่ทราบ
แต่ยังไงเนี่ยเข้าใจดีถึงประเด็นนี้ถ้าจะอยู่ให้ยาวต้องได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
คำถามคือประเมินว่าอยู่กับเรากี่พัก
ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย หลายพรรคคิดว่าผมเชื่อว่าแต่ละพรรคเนี่ย เขาจะต้องเลือกในสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการ
เรียนทิ้งเวลาตอนที่เจอกับคุณธนกรมาสักสัปดาห์สองสัปดาห์
ตอนนั้นก็ประมาณนี้จะอยู่ประมาณตัวเลขอยู่ประมาณสอง สาม สี่พักประมาณนี้ไหมคะ

โดยที่ได้ยินข่าวที่เขาเมาส์กันแรงๆไหมว่าสุดท้ายแล้วประชาธิปัตย์เนี่ยจะโดนโหวตให้ไปเป็นประธานสภาอ่า
ก็เหมือนกับมาทางฝั่งพลังประชารัฐนี่แหละ
ตรงนั้นผมขออนุญาตไม่ก้าวล่วงตรงนั้นเป็นเรื่องของพักประชาธิปัตย์นะครับ
แต่ผมเชื่อว่าการที่จะวันเลือกตั้งเนี่ยมันยังไม่ถึงถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นคาดการณ์ไว้ว่า

แต่ว่าเรามองในพักเราเองเนี่ย
วันนี้เราเชื่อว่าเราทำหนังสือไปที่กรกตถูกไหมครับวันนี้
วันนี้ท่านนายกการดีเบตเนี่ยท่านคงไม่ขึ้นอยู่แล้ว
นะครับพลเอกประยุทธ์นะครับ อันนี้ชัดเจนใช่ไหมคะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันมีข้อกฎหมายหลายอย่างที่เกี่ยวข้อง

แต่สิ่งที่พลังประชารัฐทำหนังสือไปที่กรกตเนี่ย
ซึ่งถ้าสมมุติว่ากรกตเห็นชอบว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ไม่ใช่เราทำได้เลยนะครับเราก็ต้องมาหาลือกับทีมยุทธศาสตร์ของพัก
แล้วก็ต้องหาลือกับ ลุงตู่ด้วยในฐานะที่อยู่ในบัญชี
ว่าท่าน เหมาะสมเห็นชอบยังไงเราก็ต้องเราก็ต้องคิดไว้เหมือนกัน
ขอนิดเดียวสั้นตอนหาลือกับลุงตู่เนี่ยรวมรองนายกวิศนุด้วยไหมคะ
ผมว่าท่านรองไม่น่าจะเกี่ยวนะฮะ

คือท่านอาจารย์วิศนุท่านเป็นบุคคลที่เก่งเรื่องกฎหมาย
เพราะฉะนั้นแล้วท่านก็ถ้าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน
ผมว่าท่านก็ให้ความเห็นที่ตรงไปตรงมานะครับ

อนาคตใหม่ไม่อยู่ในโพลเลยค่ะ
คือแต่อนาคตใหม่มาแต่มาไม่เท่ารุ่นพี่
โดยที่ฉันขอนับรวมพลังประชารัฐเป็นรุ่นพี่เพราะว่าเขามีสสเก่าอยู่ด้วย ค่ะ เตรียมใจไว้ปะคะว่ากระแสดีไม่ได้แปลว่ามันจะตีออกมาเป็นคะแนนได้ ครับ ครับ คือผมคิดว่าถ้าเราคิดแบบคณิตศาสตร์การเมืองเดิมๆ อันนี้ก็พูดไปแล้วนะฮะ พูดไป
ว่ามันก็น่าจะผลมันก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะบางพักก็พูดกันถึงขนาดที่ว่าตอนนี้การเลือกตั้งจบแล้ว
นะครับ คือคิดถึงขนาดว่าโอเค แต่คนคนนี้นะฮะมาเป็นผู้สมัครของเราคราวที่แล้วได้เสียงกี่เสียงนะฮะ
ทั้งที่ในความเป็นจริงเราไม่มีการเลือกตั้งมานานนะครับแล้วผมคิดว่า
อย่าเพิ่งดูถูกคนรุ่นใหม่ คือแน่นอนในอดีตนะฮะ ถ้าเราไปนั่งคำนวณจริงๆเนี่ยคนรุ่นใหม่อาจจะมาใช้สิทธิ์น้อยนะครับ
แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งที่ผมพยายามจะอธิบายนะฮะก็คือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่คนรุ่นใหม่ยืนยันจริง ๆ นะครับ
ต้องออกมาเยอะมากนะคะ แต่ตอนนั้นต้องออกมาเยอะมากอันนี้ผมผมไม่ปฏิเสธนะครับ
นี่ยังไม่รวมถึงคนที่คนที่ในอดีตนะครับ
ไม่รับ ไม่กาให้พรรคใดพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเลยนะฮะคนเหล่านี้ก็มีเยอะไม่ไม่แพ้กันนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าถ้าในฐานะที่พรรคอนาคตใหม่เนี่ย
เราพยายามนำเสนอสิ่งใหม่กับสังคมจริง

ก็ไม่แน่ว่าคณิตศาสตร์ทางการเมืองอาจจะเปลี่ยนก็ได้ในคราวนี้
ขอพูดเจาะลงไปที่กลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะจะด้วยนิยามทางความคิดหรือด้วยวัยก็แล้วแต่
อย่างที่คุณรังสิมันบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าพลังประชารัฐเนี่ยได้รับการตอบรับ
แต่สุดท้ายแล้วเข้าครูหาเราไม่รู้หรอกเช่นเดียวกันฉันใช้คำถามขอบิดนิดเดียวคือ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนรุ่นใหม่ที่บอกจะมาจะมาจะมาจริงหรือเปล่า

คือเราทำการเมืองเนี่ยเราเริ่มจากศูนย์อยู่แล้วนะฮะเราไม่เหมือนกับพรรคการเมืองอื่นที่
ที่มีสสอยู่ในมือนะฮะหมายถึงว่าน่าจะเป็นคนที่ชนะในพื้นที่นั้นๆอยู่ในมือ
เราเริ่มจากศูนย์นะครับ ดังนั้นอะไรที่ที่ได้เนี่ยมันมีแต่บวก
พอเราเริ่มจากศูนย์นะฮะมันไม่มีคำว่าติดลบนะครับมันไม่เหมือนพรรคการเมืองอื่นนะฮะที่อาจจะมี
จำนวนที่นั่งลดลงเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งคราวก่อนนะฮะหรือจำนวนที่นั่งเพิ่มขึ้น
แล้วนี่มันมันจากเดิมที่อาจจะคิดว่ามันควรได้ประมาณนี้มันไม่ได้ประมาณนั้น นะฮะ อ่า
ดังนั้นเนี่ยในการทำพักอนาคตใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ
เราเริ่มจากที่คิดว่าเราจะได้ที่นั่งสักไม่กี่ที่นั่งนะฮะ
จนมาวันนี้เราทำมาได้เรื่อยแล้วไกลขนาดนี้
ความเป็นไปได้ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ สิบ ยี่สิบ แล้ว
นะครับมันอาจจะมากกว่านั้นมันอาจจะเป็นเจ็ดสิบที่นั่งด้วยซ้ำไป
ดังนั้นผมคิด ลองดูฮะลองดู
เป็นรัฐบาลได้เลยนะฮะเจ็ดสิบ เดี๋ยว
เดี๋ยวกำลังจะบอกว่า แต่ผมผมอยากจะ
นะครับคือ พรรคการเมืองนะฮะไม่ว่าใครจะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
เรามีวัฒนธรรมอันหนึ่งนะครับก็คือว่าค่ะ
พรรคที่ชนะได้เสียงได้เสียงมากที่สุด
จะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าพลังประชารัฐจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเอามาอีกหน่อยนะคะมาอีกเรื่อย

มาแบบนี้ก็ได้ ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ย ได้ครับ ยินดีฮะ

คือจริงแล้วมันก็เป็นข่าวที่แบบพูดกันจนแบบกลายเป็นเกือบจะเหมือนเรื่องจริงแล้วนะคะ
อ๋อตอนนี้จัดตั้งแล้วเรียบร้อยใครจะอยู่กับใคร
มันอาจจะมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามในการจัดตั้งนะคะ
สุดท้ายแล้วสิ่งที่ออกมาไม่มีผลอะไร
จนกว่าคุณผู้ชมเองจะเป็นคนไปกากบาทนะคะ
ไม่ว่าเขาเดาอย่างไรก็แล้วแต่เสียงเป็นของเรา
คูหาและปากกาอยู่ที่ตัวเรานะคะตอนที่เราเข้าไปในนั้น
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่างไรก็แล้วแต่
การเมืองยังเป็นเรื่องของคุณผู้ชมทุกคนอยู่นะคะ
ไม่ใช่ของไม่กี่สิบพักที่เราคุยกันผ่านสื่อนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านในวันนี้
ขอบพระคุณค่ะ และลากันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ